เริ่มเกมครับห้องเย็นท่าข้ามต่อบอลดีกว่านะครับ
แล้วก็มีโอกาสยิงหลายครั้งแต่ว่ากว่าจะได้ประตูครับ

คทาวุฒิผู้พันธ์ครับยิงซ้ำดับสองให้กับเจ้าบ้านนำหนึ่งศูนย์

แบงคอกแก้เกมมาดีตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
จากลูกยิงของวรุษหวังสมแอลครับ

ห้องเย็นนั้น พลิกขึ้นนำอีกครั้งครับ
นาทีสามสิบสองจากอำพลศรีระแก้ว
เกมก็ทำท่าว่าจะจบลงนะครับ

แต่ว่าปัญญานภูวนาศครับซัดลูกนี้
จบเกมโอ้งงเลยครับ แฟนบอลสาวๆงงครับเสมอ สองสอง ก็แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับห้องเย็นท่าข้ามยังคงอยู่ที่ห้าขณะที่แบงคอกก็อยู่อันดับสี่เหมือนเดิม
ผลอีกสามคู่สมุทรสาครชนะราชนาวีไป สี่สอง สุราษฎร์ธานีครับชนะศรีปทุมไป สิบเอ็ดต่อสี่ แล้วก็ศรีสะเกษเสมอกับบางกอกซิตี้ไป สาม ประตูต่อสามครับ